รมค่ะไปดูต่อกันที่เจ้าแม่กองสลากกันหน่อยค่ะ
สำหรับพี่ฮายอาภาพรนั่นเองแหมมาทุกงวดถูกทุกงวดจริงนะ
ช่วงนี้ดวงเฮงดวงปังโอ้โหก่อนหน้านี้เนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่ทีเป็นปึกใหญ่ไม่เคยจะถูกกับเขานะคะ
มาคราวนี้เนี่ยถูกทีนึงเป็นแสนเลยค่ะ
ต้องบอกว่าสุดปังปุริเย่จริงนะคะสำหรับแม่ฮายอภพรค่ะ
ที่ถูกลอตเตอรี่สามงวดติดติดฟาดไม่หยุดฉุดไม่หย่อนกันแล้วค่ะ
รวมกันปลาเข้าไปห้าแสนกว่าบาทเรียกได้ว่าอุดหนุนรัฐบาลมาตลอดชีวิตก็คุ้มทุนอยู่เหมือนกัน
เออแม่ก็ย้ำมาว่าอย่าโทรมาถามเรื่องตัวเลขค่ะเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
ซื้อตามสัญชาตยานทั้งนั้นเลยและล่าสุดค่ะ
พี่ฮายอภพรก็ขับรถเบนท์ชนป้ายห้องน้ำวัดนะคะซึ่งก็เชื่อว่าย่านาคเนี่ยมาเจิมให้ปังค่ะ
พี่ฮายเขาว่าแบบนั้นนะจ๊ะเอาไปฟังพี่ฮายหน่อยจ้า
สามงวด

บอกว่าที่ซื้อมาตลอดทั้งชีวิตถอนแล้ว

ต้องบอกว่าไม่ซื้อด้วยความอยากซื้อ

แต่ไม่รู้เลขจริงนะคะไม่ต้องโทรมาขอเลข

ตอนนี้เจออาภาบอกว่าขอเล็กหน่อยขอเล็ก

เมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างคะแม่ย่าเจิมให้เหรอคะ

มาถึงปั๊บถอยรถปกติไม่เคยเลยขับรถ

เมื่อกี้ถอยรถชนป้ายห้องน้ำ

อ้าวอ้าวงวดนี้แปดมาอีกหรือเปล่า
อุบัติเหตุด้วยส่วนหนึ่งนะคุณผู้ชมนะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้แหละ
แต่พอสัมภาษณ์เสร็จนะคะพี่ฮายก็พุ่งตรงไปที่แผงลอตเตอรี่
ในวัดย่านาคจดจ้องดูอยู่ว่าเลขเด็ดในใจที่พี่เขาชื่นชอบเนี่ยมีหรือเปล่า
ก็ดูตามภาพเอาละกันนะคุณผู้ชมแล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะคะที่ฉันดูแล้วเห็นสักเลขหนึ่งเลยตัวเลขกระจิ๊ด